ส่วนผู้ชายคนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เขาก็ไปโรงพยาบาล
คุณผู้ชมไปเอ็กซ์เรย์กระดูกขาซ้ายเขาหัก
ทีนี้ขากลับเนี่ยก็โบกแท็กซี่หน้าโรงพยาบาลนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
จะกลับบ้านแถวลำลูกกา ก็จะถึงบ้านอยู่แล้วนะ ฮะ
ทำไมจู่โชเฟอร์แท็กซี่ทำแบบนี้

ขู่มาแบบนี้แล้วก็ไล่ลงจากรถด้วยคุณผู้ชมฮะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่ารณกรสตรองครับ
เอามาโพสต์ในกลุ่มเพจ ข่าวรังสิตถึงชาวรังสิต
ให้เห็นพฤติกรรมโชเฟอร์คนนี้ที่ไล่ผู้โดยสารลงแล้วก็
ผู้เสียหายเนี่ยชื่อว่านายปฏิพัฒน์สิริโยธาอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ เขาเรียกแท็กซี่หน้าโรงพยาบาล
ย่านดอนเมืองจะกลับบ้านแถวลำลูกกา
หลังจากไปเอ็กซเรย์กระดูกขา
พอใกล้ถึงบ้านคนขับมาแล้วอาการแปลก
คุณปฏิพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าโชเฟอร์ลักษณะเหมือนคนเมาหรือหลอนอะไรไม่รู้
หาว่าตัวเขากับภรรยาเขาเนี่ยกวนโชเฟอร์ไม่เลิกเลย
แล้วยังถามด้วยนะเฮ้ยส่งข้อความหาใครอะ ทั้ง
ทั้งที่ภรรยาส่งข้อความหาน้องสาวเรื่องงาน

สุดท้ายคุณปฏิพัฒน์เนี่ยถูกคนขับไล่ลงจากรถ
ถ่ายคลิปเอาไว้ว่าคนขับมีพฤติกรรมแบบนี้นะหลังจากโต้เถียงกันเสร็จเนี่ย
ตัวคุณปฏิพัฒน์เองยังพยายามจะจ่ายค่ารถโอ้โชเฟอร์ไม่เอาด้วยพี่เบิร์ต
บอกว่าให้ทาน ใจบุญขึ้นมาซะอย่างนั้น แล้วก็ขับแท็กซี่หนีไป อืม ครับ
หลังเกิดเหตุครับคุณปฏิพัฒน์โทรไปถามเจ้าของอู่แท็กซี่
เนี่ยอ้างว่าติดต่อคนขับไม่ได้ครับอาจจะกลับต่างจังหวัดไปแล้ว คุณปฏิพัฒน์ก็โทรไปที่กรมการขนส่งทางบกให้ดำเนินการกับคนขับและอยากให้ตรวจสอบอาการทางจิตด้วยคนขับคนนั้นน่ะแล้วก็ให้ตรวจสารเสพติด
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารคนอื่น
ทั้งนี้เนี่ยตัวเขาไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับคนขับครับ
แต่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ไว้เป็นหลักฐาน
หากเจอพฤติกรรมแบบเดิมอีกรอบนี้แหละเขาบอกเขาไม่เอาแล้วนะไม่ยอมแล้วนะ
จะแจ้งความดำเนินคดีแน่นอนครับ